โรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง
ต้องให้ความรู้ทั้งเรื่องของวิชาการ
พาคุณผู้ชมไปดูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปด
บ้านมะขามสูงที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ที่นี่เนี่ยเขาใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
โดยการปลูกฝังให้นักเรียนมาได้เรียนรู้
แล้วก็ปลูกพืชผัก พืชผักที่ปลอดสารพิษเท่านั้นไม่พอนะ

ก็สร้างรายได้ต่อยอดถึงอนาคตนั่นเองค่ะ

ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปด บ้านมะขามสูง
หมู่ที่ ห้า ตำบลมะขามสูง อำเภอเมืองพิษณุโลก
นายภัยรัฐไกรเกรียงศรีผู้อำนวยการโรงเรียน

บำรุงแปลงผักสวนครัวภายในโรงเรียนค่ะ

ช่วยกันตัดผักคณะที่ปลูกเอาไว้
เอาผักคณะงามเหล่านี้เนี่ยนะคะ

กิโลนึงเขาขายสิบห้าบาท
ขายที่บริเวณร้านค้าหน้าโรงเรียน
อยู่ริมถนนมะขามสูงพรมพิราม

ให้กับเด็กนักเรียนได้ฝึกการขายสินค้าขายผลผลิตที่ได้ในช่วงเย็น
ค่ะสำหรับการเรียนการสอนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปด ก็เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงม สาม นอกจากการเรียนด้านวิชาการแล้ว
ทางโรงเรียนก็ได้จัดตั้งศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นด้วยนะคะ
เริ่มต้นจากการใช้พื้นที่ของโรงเรียน
คือทุกพื้นที่ที่ว่างเอามาปลูกทุกสิ่งที่รับประทานได้

อย่างเช่นน้ำเต้าเอยฟักทองพริกมะเขือมะละกอ

คือพืชผักสวนครัวต่างๆ
มันปลูกแล้วก็เอาไปทานได้เอาไปขายได้
ในปีนี้จะมีการจัดโครงการพัฒนา
และส่งเสริมการเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไส้เดือน

ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากงบพัฒนาจังหวัดพิศนุโลก

เด็กเขาจะได้รู้สึกว่าเขามีส่วนร่วม
พอมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของเขาก็จะเห็นถึงคุณค่า
แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะจะไปต่อยอดในอนาคตได้
ปลูกเองทำเองกินเอง
แล้วเป็นผักปลอดสารพิษผักก็งามค่ะ
เป็นวิชาชีพติดตัวเด็กไป
ไม่ต้องแบบห่วงเลยว่าจะไม่มี